สามารถของเด็กน้อยปสองแต่ตีกลองเนี่ยขั้นเทพเลยครับ
ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ ถ้าเปลี่ยนใจเธอก็มาบอก รอตรงนี้ให้เธอมากอด
โอ้โหสุดยอดสุดยอดขอกรี๊ดด้วยคนได้ไหมคะ จริง

สาวในโรงเรียนต้องกรี๊ดพ่อหนุ่มคนนี้แน่

แม่ดีใจภูมิใจอยู่แล้วนะลูกเก่งขนาดนี้
แต่สาวตอนนี้ต้องกลายเป็นขวัญใจสาวแน่

ลีลาไม่ธรรมดามืออาชีพ

ปสองครับเพราะหนุ่มคนนี้ปสองเท่านั้นเองนะ
ตีกองอย่างเก่งส่งอย่างแบด
แล้วคุณดูลีลาเขาท่าทางเขา

นี่ไงก็ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
เป็นเพลงที่โอ้โหฮิตมาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กน้องหนู

ไปเล่นที่ไหนเปิดที่ไหนโรงเรียนไหนกระโดดโลดเต้นเลย

เห็นแบบนี้ไม่พอคุณผู้ชมมือกีต้าเขาก็เท่เหมือนกัน
วงนี้นี่มาสร้างความสุขให้กับเพื่อนในโรงเรียนจริง
มือกีต้าเอ่ยนักลงนักร้องนี่เขาก็ไม่ธรรมดา
คนนึง จองให้ลูกคุณชิสา ลูกดิฉันคงจะเกิดไม่ทันชาตินี้ เอาจองจอง เออจองเลยไหม เออ เออเอาเอาก็ดูอนาคตของชาตินี่แหละอยู่ใน
มือของเราเห็นไหมคุณพ่อคุณแม่คงสนับสนุนอย่างดี